อีกเรื่องหนึ่งนะคะนี่เป็นเรื่องแอบถ่ายคุณนัทพงศ์ค่ะ
ปกติเวลาเจอแอบถ่ายเนี่ยจะเป็นผู้ชายแอบถ่ายผู้หญิง

ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยที่เจอก็คือเป็นผู้ชายแอบถ่ายผู้ชายค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาผู้ชายที่ถูกแอบถ่ายเขารู้ตัวไม่ยอมนะคะ
แล้วก็ตามไล่จับสุดท้ายจับคนแอบถ่ายคลิปคนนี้ได้ด้วยค่ะ

นี่แหละค่ะอันนี้ไม่ใช่ผู้ก่อเหตุนะคะเป็นผู้เสียหายค่ะ
โชว์ภาพในมือถือให้ผู้สื่อข่าวดูเลยค่ะ
เขาถูกคนร้ายเนี่ยเอากล้องโทรศัพท์แอบถ่ายขณะที่เขาทำธุระอยู่ในห้องน้ำ

นะคะตอนที่ วันนี้ก็มีการนำตัวผู้ก่อเหตุไปทำแผน
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเขาทำธุระอยู่ในห้องน้ำ
เขาก็ตอนนั้นประมาณสักเก้าโมงครึ่งนะคะ
นั่งทำธุระอยู่ก็เหลือบตาขึ้นไปข้างบน
เห็นมีคนยื่นโทรศัพท์มาจากห้องข้างก็ตกใจรีบใส่กางเกงนะคะ

เขาก็เลยตัดสินใจออกจากห้องน้ำแล้วก็จับตัวคนก่อเหตุเอาไว้ได้แจ้งตำรวจค่ะ
ผมก็รอให้แน่ใจก่อนว่าใช่หรือเปล่า

ต้องจำรองเท้าให้แม่นนะครับผมต้องจำรองเท้าให้แม่น
นี่เขาก็สังเกตรองเท้าใช่แล้ว
ผมว่าใช่แล้วก็เลยพอผู้ต้องหา
หรือคนที่กระทำเนี่ยได้กดชักโคก
ปุ๊บผมก็ได้กดชักโคกตามแล้วเดินออกไป

รองเท้าหน้าเราไม่เห็นอยู่แล้วถูกไหมคะ
ต้องจำรองเท้าแล้วมันอยู่ห้องข้างเรา
ออกมารองเท้านี่ใช่เลย
เนี่ยค่ะก็ทำให้จับตัวผู้ก่อเหตุได้

ผู้ก่อเหตุชื่อว่านายสารวุฒิศรีราชาอายุ สามสิบหก ปี
อาชีพเป็นเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือผู้สูงอายุค่ะ

ต้องการเก็บเอาไว้ดูเองไม่ได้เอาไปเผยแพร่ที่ไหน
ก็ขอโทษผู้เสียหายและบอกจะไม่ทำอีก

คืออันนี้เราทำครั้งแรกใช่ไหมที่แอบถ่ายจริง
ครับก็คือแบบเมื่อวานครับพี่เพราะว่าผมเข้ากรุงเทพมา
โทษอะไรผู้เสียหายเขาไหมเนี่ยอย่างนี้จะทำอีกเปล่า

ขอโทษเขาแล้วครับพี่แล้วทีนี้ก็คือว่า
ไหนผมขอให้พี่ได้ยอมความผมหน่อยนะครับ
เพราะว่าไหนพี่ก็ได้ได้ลงโทษผมไปบ้างแล้ว
ไม่แล้วหลังจากนี้จะเข็ดเข็ดหลาบยังเนี่ยจะไม่ทำอีกเปล่า จริงจริงอะ
ผมเอ่อ
ผมฝืนใจตัวเองมาได้แบบว่าก็เป็นปีเหมือนกัน
แต่ว่าทีนี้เมื่อวานมันอารมณ์มันแบบ
เหมือนกับผมมีความไข้อะครับ
คือเขาก็ไม่ปกตินะคะ
ถ้าดูจากที่ให้การแบบนี้ผมฝืนใจตัวเองมาระยะหนึ่งแล้ว
เมื่อวานไม่ไหวจริงก็เลยต้องถ่าย
ตำรวจเอามือถือมาตรวจสอบค่ะ

คือมีภาพแอบถ่ายผู้ชายเยอะเลยนะคะ
บอกว่าเนี่ยแคปมาจากทวิตเตอร์
ตำรวจก็ต้องนำตัวไปที่สพรัฐนาธิเบศ
ข้อหาก่อความเดือดร้อนรำคาญ
ปรับไปห้าร้อยบาทแล้วก็ปล่อยตัวไป
คือผู้ก่อเหตุเองก็มีประวัติถูกจับ

ในพื้นที่ของสนทุ่งสองห้องนะครับ

ภัยผู้ชายในห้องน้ำนะคะ